พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเฟื่องระยะเงินลายใบเทพประดับกระจก
ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานประดิษฐ์ทรงคุณค่า
สำหรับประดับบุษบกราชรสแล้วก็ราชยาน
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
การประดิษฐ์เฟื่องระยะเงินต้องมีความวิจิตรบรรจง
ทุ่มเทเพื่อให้ชิ้นงานงดงามและสมพระเกียรติ
ซึ่งนักศึกษาจากกาญจนาพิเศษวิทยาลัยช่างทองหลวง
กว่า สามสิบ คน ได้ใช้เวลาช่วงปิดเทอมมาเป็นจิตอาสา
ในการสลักดุลเฟื่องระยะโลหะเงินและบุดุลลายใบเทศ
ประดับบุษบกของราชรสและราชยาน
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เฟื่องระยะเป็นงานที่ทำด้วยมือทั้งหมด
โดยเริ่มจากการวาดลายใบเทศด้วยดินสอลงบนกระดาษ

ก่อนใช้ค้อนและสิวสลักไปตามลวดลายที่วาดไว้
จากนั้นนำไปสู่ขั้นตอนการดุลและเก็บรายละเอียด
ก่อนนำชิ้นงานไปฉลุลาย

ก็คือการดุลชิ้นงานจากแผ่นวัสดุเรียบ

แล้วนำมาเรียงร้อยต่อกันเป็นเฟื่องระยะทั้ง หนึ่งร้อย ชุด

พร้อมไปประดับบุษบกราชรสและราชยานทั้งหมดเจ็ดองค์ค่ะ